เรื่องนี้กันหน่อยเป็นพระลูกวัดอยู่ดี
แต่เห็นของดีของเจ้าอาวาสมีเยอะ

ย่องเข้ากุฏิของเจ้าอาวาสไปขโมย

ก็เลยแต่งเป็นนี่ฮะเป็นคาราวาสทั่วไปนะครับ

เหตุการณ์ช่วงสามทุ่มคืนวันที่สิบหกมกราคม
พระพิริยะหรือว่าถ้าเป็นนายนะถ้าเป็นคารวาสชุดนี้คือนายนะ

จริงเป็นพระลูกวัดวัดนาคในตำบล
ช่องสแก่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ปลงโฉมเป็นคารวาสย่องเข้ากุฏิของเจ้าอาวาสนะครับ
ก่อเหตุลักษัพกุฏิเจ้าวาด
วัดราชศรัทธาตำบลบางแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ไขควงถอดน็อตบานพับประตูออกงัดประตู
เข้าไปรื้อทรัพย์สินได้ทั้งพระที่เป็นพระเครื่อง
พระพิมพ์จำนวนแปดสิบหกองค์นาฬิกาหนึ่งเรือน
เงินสด หกพัน กว่าบาทสมุดบัญชีธนาคาร
รวมมูลค่าเป็นล้านนะฮะล้านบาทนะครับ
แต่กว่าพระครูวัชระธรรมคุณวิเชียนภูลศักดิ
เจ้าอาวาสวัดราชศรัทธาจะรู้ว่าทรัพย์สินถูกขโมยไป

จำได้ครับว่าคนร้ายที่แปลงกายมา

พระพิริยะไม่โป้ปดมดเท็จ
เพราะตอนนั้นใส่จีวอนอยู่โกหกไม่ได้
ถือศีลห้าถือศีลห้าแต่ลืมข้อสอง
ไม่หรอกแต่จริงเขาคงอยากอะไรนะอยากปฏิเสธ
แต่ว่าถูกตำรวจบอกว่าหลักฐานชัดเจนนะ
และทีนี้ก็ตรวจสอบพบของกลางเพียบ

นาฬิกาก็ใช่สมุดบัญชีก็ใช่

ตอนนี้ถูกศึกกลายเป็นนายสมใจแล้วนะ

วัดราชศรัทธาเพราะเคยบวชอยู่ที่นั่นมาก่อน
คุ้นเคยสารที่เป็นอย่างดีแล้วรู้ว่าเจ้าอาวาส

หลังก่อเหตุเสร็จก็เดินเท้ากลับมายังวัดนาค
เปลี่ยนชุดมาเป็นจีวอนออกบินทบาทตามปกติ
โอ้โหนี่อันนี้คือทำแผนโอ้ดูตำรวจเขาให้ทำแผน

ต้องใส่ทั้งจีวอนต้องใส่ทั้งชุดคารวาสแบบนี้นะฮะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ

เคยถูกจับกลุ่มคดีรักทรัพย์มาสองครั้ง

ก่อนบวชเป็นพระสงฆ์วัดราชศรัทธาปีหกสอง

แล้วก็นี่แหละฮะเป็นเหตุให้เขาถูกแจ้งข้อหาเยอะเลยนะครับ
สองสถานภาพเลยนะคะแหมซับซ้อนจริงๆ